โร่ที่อยู่ที่นั่นก็คือคุณบินบรรลือฤทธิ์
เมื่อวานคุณบินบริษฐ์ทำภารกิจหลายอย่างเหลือเกิน
คือวิ่งไปวิ่งกลับอีสานกรุงเทพ
ใช่ฮะมากรุงเทพก็มาช่วยทางรัฐบาลในการรับบริจาคเงินด้วยนะครับ
รับโทรศัพท์ด้วยนะครับแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ด้วย
ส่วนที่อุบลราชธานีเมื่อวานคุณบินพร้อมคณะก็ได้มีการมอบเงินให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วก็เดินทางไปยังจุดต่างเขาบอกว่าจุดต่างเนี่ย
กู้ภัยของเขาก็เคยไปสำรวจตรวจสอบมาแล้วนะครับ
ว่าพื้นที่ไหนประสบเหตุประสบภัยกันบ้าง
นี่เหมือนคนตรวจงานเลยนะพี่บินของเราเท่มากนะฮะ
นี่แหละครับเข้าไปจุดรวมชุดของหน่วยกู้ภัยมูลที่ร่วมกระตัน
อยู่ในอำเภอวาบรินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ไปหาบริกันไปพูดคุยกันหน่อยนะครับ
เพื่อที่จะปรึกษากันว่าเราจะไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่ถูกน้ำท่วมได้อย่างไรบ้างนะครับโดยพระเอกบินบรร
ฤทธิ์บอกว่ายอดเงินบริจาคเนี่ยมากกว่าคือเมื่อวานที่พูดกับพี่น้องร่วมกตัญญูด้วยกันคือบอกว่าพวกเรา
ตอนนี้เงินบริจาคเนี่ยสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านแล้วคือเมื่อวานพูดตอนเช้าตอนเที่ยงปุ๊บสองร้อยสี่สิบห้าล้านแล้ว

วันนี้ก็คงอาจจะทะลุสามร้อยล้านไปแล้ว
คือเงินหลั่งไหลเข้ามาทำบัญชีคุณบินเยอะมาก
ใช่ครับนี่ฮะพี่บินก็พูดกับทางทีมงาน
บอกว่าการมอบเงินให้กับผู้ประสบภัย

มีการประสานกับผู้นำชุมชนในการตรวจสอบทะเบียนราชของผู้ประสบภัย
ว่าอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมจริงหรือไม่

เพราะอยากให้ผู้เดือดร้อนได้รับเงินจริงนะครับ

แล้วก็พี่บินบอกบัญชียังเปิดประตูอ้าไว้
เพื่อที่จะรับเงินบริจาคจากทุกท่าน

เพราะว่าหลังจากน้ำลดคุณ
มันต้องมีเรื่องของการฟื้นฟูและการช่วยเหลือที่สำคัญมากนะครับ
ยังต้องซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า
ซื้ออุปกรณ์ต่างที่มันเกิดความเสียหาย
ซ่อมแซมอะไรอีกเยอะฟื้นฟูอะไรอีกเยอะนะครับ
ดังนั้นก็จะต้องมาดูมติของอีกครั้งหนึ่ง

ว่าหลังจากนั้นเราจะเอาเงินไปบริหารจัดการยังไงต่อ
แต่แน่นอนเขาบอกว่าถึงมือประชาชน

ถ้าไม่ใช่ที่จังหวัดอุบลราชธานี
ก็จะเป็นที่จังหวัดอื่นก็ได้นะครับ

พระเอกนักร้องหนุ่มหล่อคุณโดมปกรณ์ลำ
และคณะได้เดินทางไปที่จุดอพยพ
บ้านปากกุฎหวายตำบลหนองกินเพลอำเภอวาบรินชำราบ

ใช่ครับเห็นหน้าก็ชื่นใจแล้ว
คือตอนนี้สิ่งที่ชาวบ้านต้องการจริงเนี่ยคือกำลังใจครับ
ก็มีศิลปินดารามีทั้งภาครัฐภาคเอกชน
ที่ลงพื้นที่ภาคประชาชนก็ไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ขณะที่นางสาคอนช่างคำคุณยายวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี

น้ำท่วมแบบนี้มีอาหารมาแจกตลอด
แต่เพิ่งจะมีการแจกเงินแบบนี้โอ้ดีใจจังเลยนะฮะ
ความลำบากก็จะมีตอนนี้คือเรื่องของห้องน้ำห้องท่าที่ไม่เพียงพอ
คือต้องต่อคิวกันยาวหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
แต่ว่ากำลังใจตอนนี้ดีขึ้น
จากการที่มีผู้เข้ามาช่วยเหลือและให้กำลังใจกันเยอะเลยนะครับ